ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรักความสามัคคี
ของคนในครอบครัวแค่ทำให้ได้เพียงสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
เก

ความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต

เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับสำหรับคนที่เป็นปู่ย่าตายาย
ลูกหลานก็เปรียบเสมือนแก้วตาและดวงใจ

ขอให้หลานได้อยู่ดีมีสุข
ได้มีข้าวได้กินอิ่มทุกมื้อ
เราไปชมเรื่องราวพร้อมกันครับ

เวลาผมเลือกขยะผมก็เจอของเล่นครับ

อะไรที่เป็นตังค์หนูก็ทำได้ค่ะ
ปู่กับย่าจะได้มีตังค์ค่ะ
ชื่อน้อยชื่อจริงชื่อประจวบค่ะ
อายุหกสิบห้าปี

มีปู่ย่า

เป็นลูกของหลานซึ่งเป็นลูกของน้องชายค่ะ
เห็นอาชีพซื้อของเก่า

พอตื่นเช้ามาน้อยจะไปทางไหนดีเนี่ย

เช้านี้จะไปไหนไปเอาที่ไหนกันดี

ไก่ก็ประมาณแปดโลเก้าโล

ราคาของเก่าก็ตกต่ำ

ต้องหาให้ได้อย่างอย่างน้อยก็ห้าหกร้อย

ที่ยืมเข้าไปก็ต้องขายแล้วก็ต้องมาใช้

เหลือร้อยสองร้อยไว้ซื้อกับข้าว

รถคันนี้น่าจะประมาณสิบห้าปีแล้ว

ก็อึกอักกระดับไปเฉย

น้อยเอาหินหนุนดิฉันก็โดดรถลงไปเลย

แม่ไหลมันจะไหลลงข้าง
พอดับแล้วมันจะเบรกไม่อยู่

ก็ไปกู้เงินห้าหมื่นมาทำรถ
ถึงให้ดอกเขามาทุกวันเนี่ยนี่

ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับย่า
ปู่คงรู้สึกเสียใจไปตลอดชีวิต
แต่งงานกับตาแถวมาสี่สิบสองปีแล้ว

แต่ตกเย็นมาก็ใช้หนี้รายวันเขาบ้าง
เคยสิตังค์หมดแต่ทุกวันแทบทุกวันนั่นแหละ

ให้หลานไปโรงเรียนนี้ไม่ครบอีกแล้วเนาะ

ก็เศษตังค์บางทีก็ แอบไว้
มั่งอะไรมันก็ค้นให้เด็กมันไป
วันนี้ซ่อนตังค์ไว้ยายน้อยรู้หมดเลย
หลานเนี่ยเป็นเด็กดีทุกคนครับ
หนูมีหน้าที่คอยซักผ้า
ล้างจานถูบ้านคอยกวาดบ้าน
แล้วก็บางครั้งก็ช่วยย่าทำกับข้าวค่ะ
บาสก็ ของมาปุ๊บบาสก็เอาลงก็แข็งแรงหน่อย ผมช่วยเขาแกะของ แล้วก็เอาของขึ้นของลงครับ รู้สึกว่าผมมีประโยชน์ครับ เบิร์ดก็ช่วยเอาลงเอาขึ้น
ผมช่วยปู่กับย่าเอาของลุง ถ้าอันไหนหนักให้พี่บาสช่วยยกครับ แบงค์นี่ก็ แผนกแกะพัดลมมั่งแกะเครื่องซักผ้าอะไรเนี่ยถ้ามีมานะ
ผมชอบรื้อครับ รื้อพัดลมเครื่องซักผ้าจักรยานปู่ก็ได้เงินเยอะๆครับ
ไอ้ตัวน้อยไอ้บอลนั่นน่ะค้นของเล่นอย่างเดียวเลย หลานไม่เคยงอแงเลือกซื้อของเล่น
แต่ได้ไหมของขยะเขาก็เล่นเขารู้ว่าย่าไม่มีไม่ค่อยจะมี
ไปซื้อของเก่ามาเราก็ซ่อมเอง ไม่เคยซื้อของ
จะมีคนมาเอา
ไม่มีเครื่องครบเขาก็ให้ห้าสิบบาทถ้ามีเครื่องครบก็ให้ร้อยหนึ่ง
น้องโบเขาก็ช่วยขายของออนไลน์
ก็หนูขายของออนไลน์ค่ะ มีเคสโทรศัพท์ เสื้อผ้า รายได้ต่อเดือนก็จะได้ประมาณ ห้าหกร้อยค่ะ
หนูก็เอาเงินที่ได้ช่วยน้องไปโรงเรียนค่ะ
ปู่เป็นความดันย่าเป็นความดันด้วยแล้วก็เบาหวานด้วยค่ะ
บางครั้งหนูเห็นหนูก็จะคอยไปทำแผลให้ย่าขามันจะบวมและจะมีหนองออกมา

เริ่มแรกเลยเข้ากรุงเทพไปขับวินมอเตอร์ไซค์ไปประสบอุบัติเหตุ
รถชนขาหัก ตาก็แขนหัก อยู่กับเหล็กมาสิยี่สิบสี่ปีแล้ว
แล้วปู่กับย่าเหนื่อยมาผมไปช่วยเหยียบขาครับ

ความฝันที่อยากมาออกรายการเพื่ออยากจะใช้หนี้ค่ารถเขาให้หมด

รถคันนี้เป็นสมบัติชิ้นเดียวที่มีที่ต้องหากิน
ถึงจนก็ไม่เคยคิดขายเลย
ถ้าเหลือก็จะมีส่งหลานเรียนพอได้เป็นทุนการศึกษาหลานบ้าง
อยากบอกเขาว่าสู้อย่าเจ็บอย่าป่วยนะครับ

รักปู่กับย่ามากครับ อยากให้อยู่กับพวกผมไปนานๆครับ
แบงค์รักปู่กับย่าครับ

ปู่กับย่าจะคอยเป็นตัวอย่างที่เข้มแข็งให้กับพวกหนู

ถ้าหนูหาเงินได้แล้วหนูจะเป็นคนเลี้ยงเขาเอง
เพราะเขารักเรา เราก็ต้องรักเขา
เด็กพวกนี้จิตใจเขาบริสุทธิ์
ผมก็จะทำเต็มที่ให้พวกหลานนะครับ
อยากให้พวกหลานสบาย
เด็กทุกคนเป็นเด็กดีถึงรักเขาไง

เขาประสบความสำเร็จก็นอนตายตาหลับ
เด็กช่าย

ปู่แถวนะครับจากจังหวัดนครสวรรค์อยู่ที่เวทีชีวิตแห่งนี้แล้วครับ

ปู่สวัสดี เด็กๆสวัสดีนะลูกนะ ชื่ออะไรกันบ้างลูก ชื่อโบค่ะ อายุสิบห้า อายุ
ผมชื่อบาสครับอายุสิบสี่ปีครับ ครับ
คนต่อไป น้องบอล

ค่ะพ่อเดียวแม่เดียวกันหมด เด็ก
ที่มาอยู่ในบ้านหลังนี้คือหลานทั้งหมดเลย

เขาก็ขับรถอยู่แล้วก็ตอนเศรษฐกิจดีเขาก็ให้เดือนสามพัน
ทีนี้พอเยอะเข้าสักเหลือพันพันห้าแล้ว

มา มาถามปู่กับย่าบ้าง
ในอาชีพของเราก็คือรับซื้อของเก่าทำมานานแค่ไหนแล้วย่า
สี่ปีห้าปีแล้วค่ะที่แรกได้ดี
พลาสติกกิโลตั้งสิบเจ็ดบาทสิบแปดบาทเนาะใหม่ตอนหลังมันลงมากหนักลงมาก
ถ้าสมมุติเราซื้อหกร้อยเราก็ได้กำไรสี่ร้อยห้าร้อย
ไปเติมน้ำมันมั่งเอ๊ไปเติมแก๊สก็เหลือไม่ไม่เท่าไหร่อะตอนนี้
เป็นทุกวันถ้าไม่ได้ทุกวันก็ไม่มีให้หลานต้องเรียนไม่มีใช้หนี้เขา
แล้วย่าไปไปหากันแถวไหนอะครับกี่ กิโลไปกันอะหมู่บ้านอะ
โลสี่ถึงสิบโลถ้าไปห้าโกยี่สิบสองโลค่ะไปอำเภอท่าโกมี
แล้วผู้จัดการไปไกลขนาดนั้นน่ะ ทำไมเราไม่ทักไม่ท้วงเขาบ้าง
เขาสั่งไปยังไงก็ต้องไปผู้จัดการสั่งไปไหนก็ต้องไป

อยากเป็นผู้จัดการแต่ก็เขามีซะแล้วผู้จัดการ

เคยไหมเคยเคยขัดใจไหม?

ลั้นไม่ได้ลั้นกันไม่ได้เนอะ

ผู้จัดการสั่งหยุดแล้วไม่ต้องขับไหว

คอยมองข้างทางบ้านใครเขาขายมั่ง
คอยดูด้วย เขามีเหตุผลผู้จัดการเขามีเหตุผล เราก็อย่าไปเถียงสิโอ้ อ่าบาง บางใครเขามี บางใครเขามีอึกอักขับเลยไปหมด
มันก็เปลืองน้ำมูกน้ำมันไปใช่ไหม แล้วตอนนี้ผู้จัดการใช้งานพนักงานขับรถขนาดเนี้ย
ได้มีค่าขนมนมเนยอะไรให้กับ ลูกน้องเรามั่งไหมฮะ มีไหม
มีแต่รอยยิ้มให้ มีแต่รอยยิ้ม ได้มาก็ลูกหลานนั่นไปหมดแล้วอะ
ก็มีบ้างเหมือนกันยิกไว้ซ่อนไว้ตามหิ้งตามนั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปเอาเงินที่ไหนมาซ่อน
ตั้งใจว่าจะเอาเงินนี้ไปทำอะไร
แล้วไว้ให้ลูกให้หลานไปโรงเรียนนั่นแหละ
วันไหนไม่มีจะได้เอาออกมาใช้ ให้หลานไปโรงเรียน
ย่าอยู่กันมากี่ปีแล้วนะครับ

เคยเถียงเรื่องเรื่องรถก็เคยเถียงเหมือนกัน
ใครส่วนใหญ่ใครหาเรื่องใครถามจริงเลย

เรื่องไม่เป็นเรื่องย่าก็ขุดขึ้นมาให้เป็นเรื่องได้

เออว่าเมื่อเช้าไม่ได้เติมนะงาแกว่าแล้ว

เรื่องเรื่องอย่างคอยจะขับรถไว
แล้วก็แก่แล้วลูกหลานเยอะ

บอกสภาพรถก็ไม่ค่อยดีด้วย

เสียบ่อยในเรื่องอะไรมากที่สุดปู่
พวกน้ำน้ำขาดน้ำไม่ได้รถ

ถ้ามันดับแล้วเครื่องรถมันอยู่ที่บนเนินมันจะไหลลง

เคยบ่อยไหม มีก็

ไม่อยู่ เบรก ถ้า มันดับแล้วไม่อยู่เกียร์ออโต้อะค่ะ แล้ว ทำไงอะอ๋อ

ก็ตอนที่ไหลไปแล้วก็โดดลงไปจ้ะ

อะไรนะยายน้อย โดด เร็วเร็วโดด
เราก็นึกว่าห่วงเราเลยโดดไปหาหิน
เดี๋ยวไปหาหินหนุนล้อรถ

แล้วตอนนี้เวลาที่กลับมาถึงบ้านนะลูก

พลอยเลือกขวดพลาสติกแล้วก็ขวดแก้ว

ของผมเอายกของขึ้นกับยกของลง
แล้วก็เอาขวดใส่รังครับ
ช่วยย่าเขาเก็บของขึ้นแล้วก็เอาของมาลงที่บ้านครับ หนูละลูก แกะของครับ อ๋ออันนี้ตัวลื้อใช่ไหมที่บอกว่าเป็นตัว

ลมเครื่องซักผ้า จักรยานตู้ เย็น จักรยาน

คุณผู้ชมที่ดูในเรื่องราวชีวิตขายของออนไลน์ด้วยเหรอลูก

ขายเสื้อผ้าขายเคสโทรศัพท์ค่ะ

ขายแล้วเป็นยังไงบ้างลูกขายดีไหม?

เดือนหนึ่งก็ได้ประมาณห้าหกร้อยคอยมีให้น้องไปโรงเรียนเวลาย่าไม่มีค่ะ
โถลูกเก่งจังเลย
โบ เวลาที่หนูเคยเห็นครอบครัวเราลำบากมากที่สุดคือวันไหนอะลูก
มีเมื่อเมื่อก่อนที่จะมามีอาทิตย์ก่อนย่าไม่มีตังค์ให้ไปโรงเรียนเลยค่ะ
แต่ว่าหนูต้องไป เพราะว่ามันติดกิจกรรมโรงเรียนค่ะ
ก็ไม่มีตังค์ไปโรงเรียนกันเลยสักคนหนึ่ง
วันนั้นเรารู้แล้วว่าย่าลำบาก ย่าขายของไม่ได้ แล้วรู้สึกยังไงอะลูก ค่ะ ใช่

ปู่กับย่าท่านดีกับหนูแค่ไหนลูก
ดีมากค่ะเหมือนพ่อกับแม่เลย
ในครอบครัวของเรามีหนี้มีสินกันไหม?
มีค่ะเริ่มแรกเลยมีหนี้
ไอ้นั่นก็ไม่ได้คิดหนี้หมู่บ้านประจำหมู่บ้านที่กู้มาใช้

กองทุนหมู่บ้านแต่ที่เป็นกู้ชาวบ้านเนี่ยคือกู้มาทำรถ

สี่หมื่นเอามาทำรถแล้วใช้ไปมั่งหรือยัง
ยังไม่ได้ใช้เลยก็ให้แต่ดอกเขา
ก็ต้องส่งดอกเขาไปแต่ยังไม่มีต้นไปส่งเลยใช่ไหมฮะ

หมายของเราที่มาในเกมต่อชีวิตในวันนี้ครับ
ถ้าเกิดว่าจริงแล้วเนี่ยอยากได้เงินไปต่อชีวิตอะไรก่อน
โอ้ท่านแรกอยากใช้หนี้เขาค่ะ
รถนี่แหละครับเราต้องใช้เงินซ่อมสักเท่าไหร่อะย่า
รถเนี่ยถ้าทำให้ดีเลยสี่หมื่นห้าหมื่นนี่นะแจ๋วแหละ

วันนี้ถ้าโชคดีก็ได้รับเงินหนึ่งล้านบาทกลับบ้าน
เราก็หวังเช่นนั้นนะครับขอให้โชคดีนะครับ
คุณผู้ชมครับปู่กับย่าถึงแม้ว่าจะอยู่ในวัยที่โรยรา
แต่หัวใจของปู่กับย่าก็ไม่ได้โรยแรงไปตามวัย
ช่วงหน้าเรามาเอาใจช่วยครอบครัวของย่าน้อยนะครับ
ว่าจะสามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อ
เพื่อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่สักครู่เดียว

ซักผ้าจำนวนหกชิ้น

สบายนะครับ